ได้แล้วพอได้อยู่

Mở ra.

เดี๋ยวรอรับค่าสัญญาณดาวเทียมแป๊บหนึ่ง
น้ำลาไป

หลักพัน ยืน
สองค่ะ
จริงอยู่บนแบบนี้

อุ้ยเก่งนะ
พี่แจ้พี่แจ้ พี่แจ้